เหมียวจากจังหวัดลำปางนะครับจะต้องช่วยกันกู้วิกฤตด้วยการตอบคำถามสี่ข้อ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
คำถามนี้จะเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวของคนครอบครัวเรานะครับ
พร้อมนะทุกคนนะ มิวพร้อมไหมลูก พร้อมนะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องเหมียวมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามที่เราจะนำมาตั้งนี้มีทั้งหมดด้วยกันห้าเรื่อง
เหี่ยวจะต้องเลือกก่อนเรื่องแรกว่าเหมียวสามารถตอบเรื่องไหนได้

แล้วในใจต้องวิเคราะห์ไว้ด้วยว่าเอ๊ะเรื่องนี้พ่อตอบได้ไหม

ถ้าพร้อมแล้วมาดูทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งวัดหัวฝ่าย
เรื่องที่สองถั่วดำ
เรื่องที่สามภาษาไทยระดับชั้นป สอง

เรื่องที่ห้ากุ้งสุธิราช
วิเคราะห์ดูก็ได้ครับว่าเหมียวจะตอบเรื่องไหนก่อน

ถ้าพร้อมแล้วน้องเหมียวเลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ

ทำไมเลือกตอบเรื่องถั่วดำครับ
เพราะว่าทำงานค่ะ เก็บถั่วดำ

แสดงว่าเขาเก็บไปเนี่ยเขาไปชั่งกิโลเหรอ?

หนูเคยเก็บได้สูงสุดเท่าไหร่

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือสิ่งนี้ครับ
ถั่วดำตะกร้านี้ หนักกี่กิโลกรัม
ตัวเลือกที่หนึ่งเจ็ดกิโลกรัม
ตัวเลือกที่สอง เจ็ดจุดห้า กิโลกรัม
ตัวเลือกที่สามแปดกิโลกรัม
ตัวเลือกที่สี่ แปดจุดห้า กิโลกรัม

หมายถึงรวมตะก้าด้วยนะครับ

Yeah.
เดี๋ยว
เวลาเก็บถั่วดำใส่กระสอบแล้วยกก็น้ำหนักใกล้เคียงกันค่ะ

พร้อมแล้วน้องเหมียวเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สอง เจ็ดจุดห้า กิโลกรัมครับ
เดี๋ยวเราจะตอบทั้งหมดสี่ข้อพร้อมกันก่อน
และเราไปฟังเฉลยพร้อมกันเลยในช่วงหน้านะครับ

เหี่ยวจะต้องเป็นคนชี้ชะตาว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เลือกแม่เล็กแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่ขึ้นมาตอบคำถามครับ

นั่นก็คือเรื่องวัดหัวฝ่าย ภาษาไทยระดับชั้นป สอง
มวยและกุ้งสุธิราช

ทำไมถึงเลือกเรื่องกุ้งสุธิราชให้กับแม่ครับ
แม่ชอบดูลิเกค่ะ
ถ้าอย่างนั้นขอเชิญแม่เล็กมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ค่ะเคยไปดูพี่กุ้งสุธิราชด้วยจ้ะ

แล้วลิเกนอกจากกุ้งแม่ชอบใครอีกบ้างไหม?

คำถามนี้ก็เกี่ยวกับพระเอกในดวงใจของคุณแม่ครับ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพใดต่อไปนี้คือกุ้งสุธิราช
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่๑ตัวเลือกที่๒ภาพที่๒
ตัวเลือกที่สามภาพที่สามและตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ

แม่ดูจากภาพจากที่ว่าเขาทำท่าก็เหมือนกุ้งสุธิราช

ถ้าพร้อมแล้วแม่เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่งครับ

แต่แม่ก่อนจะไปแม่ต้องเลือกก่อนว่า
จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วแม่จะเลือกเรื่องไหนให้พ่อป๋องขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องวัดหัวฝ่าย
ภาษาไทยระดับชั้นปสองและมวย
ขอตอบวัดหอฝ่ายค่ะ

เห็นไหมสามีภรรยานี่ต้องรู้ใจกันแบบนี้นะครับ

ขอเชิญพ่อป๋องมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จริงแล้วมีอยู่หลายจังหวัดมากเลยนะครับ

แต่ทางรายการก็ต้องถามถึงวัดหัวฝ่าย
ที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวของเรา
นั่นก็คือวัดหัวไฟที่อยู่ในอำเภอแจ้ห่ม

วัดหัวฝ่ายมีความสำคัญกับครอบครัวเรายังไง
เป็นจิตศรัทธาของชาวบ้านนะครับ

มั่งไม่เจอมั่งนะครับ
ก็แล้วแต่บางทีท่านก็ติดกิจนิมนต์

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หลวงพ่อธเนศเจ้าอาวาสวัดหัวฝ่ายมีฉายาว่าอะไร

พ่อเคยได้ยินสายาหลวงพ่อธเนศ
เขาเป็นมีชื่อเสียงอยู่ในวัดหัวฝาย

พร้อมแล้วพ่อป๋องเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

เดี๋ยวเรา

ไปครับ น้องเบียร์ครับ

ชั้นปสอง และ
มวย มวย ทำไมถึงเลือกเรื่องมวย

ก็เขาต่อยอยู่ครับ ครับ ต่อยอยู่ ง่ายๆต่อยอยู่ครับ
ไม่พูดเยอะเจ็บคอ

กีฬามวย เห็นพี่เขาต่อยแล้ว

ชายนะครับน้องเบียร์ชอบ

เจริญครับ เออซุปเปอร์บี

เจริญ ถูกไหม
ฉายาใช่ไหม แล้ว ครับ

นะฮะวันนั้นรายการ

ชกจริงนะวันนั้นเป็นศึกรวมน้ำ

ที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ

จำไม่ได้ครับ เขาต้องประกาศ

สิทธิ์สอทอเจริญ
นี้ปะทะกับ
สาธิตเล็ก พักประ

นี้คือ สาธิตเล็ก

จากหมู่บ้านใดตัวเลือก
ที่หนึ่งบ้านปงถ้ำตัว

ปางตุ้มตัวเลือกที่สาม
บ้านทุ่งพึ่ง ตัวเลือกที่สี่บ้าน
จิตตะสังวโรครับ

อยู่บ้านปางตุ้งครับ พร้อมไหมครับ

ที่สองครับ ตัวเลือกที่สอง

ชีวิตครับ สาธิตเล็ก

จากหมู่บ้านใด